ปิดท้ายค่ะพาไปชมภาพสวยนะคะของวาดที่คุณแม่ลูกสองค่ะ
คุณกระแตสุภักษรคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูภาพกันค่ะ

แล้วฉันก็โทรถาม ลูกคนแรกฉันโทรถามว่ามีถ่ายเยอะกว่านี้ไหม ใกล้คลอดเต็มทีแล้วด้วย
ถ่ายแฟชั่นหรือเปล่ามันต้องบอกว่าอยู่บ้านไม่มีอะไรทำถ่ายเล่น
แล้วนางก็เขินมากแล้วที่ฉันก็จะขออัดคลิปนางนะคะแต่ไม่ได้ไปเจอนะ
บอกว่าตอนนี้สภาพเป็นคุณแม่อยู่คือไม่ได้แต่งสวยนั่นเองนะคะ
แต่ว่าทางบันเทิงไทยรัฐก็ขอก็เลยแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ
คิดว่าเร็วนี้นะคะอีกสองเดือนก็คงจะได้เห็นหน้าค่าตากันแล้วล่ะ
เจ้าขาก็จะได้เป็นพี่สาวแล้วนะคะงานนี้

ใช่ค่ะถือว่าดูแลตัวเองได้ดีมากนะคะขนาดท้องสองแบบนี้เชื่อว่าหุ่นเสียแบบนี้

ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจพี่แจ๊กกะลีน